การระทึกเมื่อวานหน่อยที่มีคนเข้าไปในบ่อบำบัดน่ะ
แล้วไปติดอยู่แล้วมีคนเสียชีวิตนะครับ
เดี๋ยวก่อนดูความคืบหน้านะดูเหตุการณ์ตอนนั้นอีกทีก่อน

คุณลุงของหนึ่งในสามของผู้เสียชีวิตมาตรงนี้มาทำไม

มาเชิญดวงวิญญาณของหลานชายซึ่งเสียชีวิตนะครับ
โอ้โหบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าเนี่ยครับตรงนี้คุณผู้ชม
นะครับคือยังทำใจไม่ได้
หลานของลุงคือนายดิเรกอินทะรังศรี
คนนี้เป็นหัวหน้าช่างไงนะครับ
ที่มาแล้วจะไปช่วยซึ่งผู้เสียชีวิตอีกสองคน

ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับอยู่ในความดูแลของ
หมอนะครับเป็นรอปภเนี่ยนะฮะ
รับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้สำหรับผู้ตายเป็นคนขยันทำงาน
แล้วก็ดูแลลูกอีกสองคนเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยครับ

เจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมมลพิษครับแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด
เบื้องต้นพบว่าท่อดังกล่าวมีความกว้างสามคูณสี่เมตรครับลึกมากกว่าสี่เมตร
นอกจากนี้ยังพบว่ามีเครื่องสูบน้ำแล้วก็ระบบระบบไฟฟ้าอยู่ด้านล่างด้วยนี่เราทำภาพจำลองให้คุณผู้ชมเห็นว่าไอ้ข้างล่างมันเป็นยังไง
ซึ่งจากการส่งอุปกรณ์เพื่อตรวจวัดคุณภาพอากาศในท่อเนี่ยเพราะว่ามีค่าก๊าซค่อนข้างสูงครับค่ะ
จนเครื่องตรวจมันแจ้งเตือนนะครับผู้เชี่ยวชาญระบุว่าคุณภาพอากาศลักษณะนี้ไม่เหมาะเลยนะไม่เหมาะในการลงไปทำงานเลยครับ
ในส่วนของระดับนี้ก็เป็นเป็นระดับที่ไม่สามารถให้ คนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานทำงานได้นะครับเพราะว่าถือเป็นบรรยากาศอันตรายนะครับ
จุดที่วัดได้คือจุดกลางบ่อและจุด ล่างสุดนะครับที่เป็นอันตรายแต่โดยปกติแล้วถ้าเราวัดได้ขนาดนี้ก็ไม่ไม่สามารถให้เจ้าหน้าที่ลงไปปฏิบัติงานในที่อับอากาศลักษณะนี้ได้
คุณผู้ชมครับสำหรับข้อมูลการตรวจวัดค่าภายในบ่อบำบัดเนี่ยไปพบว่ามันมีไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าก๊าซไข่เน่าเนี่ย
นะฮะแล้วก็มีเทนเนี่ยเยอะเลยนะซึ่งความเข้มข้นของก๊าซมันจะส่งผลอันตรายถึงชีวิตครับ ค่ะ
เขาแนะนำเลยนะอ้าวนี่ใครฟังเอาไว้เลยใครจะลงไปในท่อในบ่อ การจะลงไปทำงานแบบนี้ต้องวัดค่าก่อนการทำงาน
ว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันมีก๊าซอะไรอยู่เท่าไหร่เหมาะสำหรับการลงไปไหม
ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตนะครับก็ไปรับศพจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
แล้วก็นำร่างไปทำพิธีบำเพ็ญกุศล ครอบครัวก็ไม่ติดใจนะสำหรับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ส่วนผลชนสูตรทางนิติเวชแพทย์จะแจ้งให้ทราบตามขั้นตอน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิชย
ท่านผู้กำกับการสอนอบางนาระบุว่าต้องรอผลจากชุดพิสูจน์หลักฐาน
ซึ่งขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่ประเด็นของไฟช็อตนะนะครับ
หรือการขาดอากาศหายใจในการปฏิบัติงาน
เนื่องจากต้องพิสูจน์หลายส่วนประกอบกันในสำนวนครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของทั้งสามท่านด้วยนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สำคัญจริง
จะลงไปในท่อบ่อถังซึ่งข้างในมันมีสิ่งปฏิกูลอยู่
มันก็มีก๊าซพิษอยู่ก็จะเป็นอันตรายได้นะคะ